ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ให้เยอะ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นไปแล้ว

เออเธอหยุดโทรมาปลุกฉันเช้าได้แล้วจริงๆ โทรมาแบบว่าโอ้โหพี่หนุ่มเขาเป็นห่วง คุณแม่ไง
ว่าโทรแล้วต้องรับแล้วโทรจิกอะมันว่าง

เป็นไปได้ไหมคะว่าทุกวันนี้คือแบบอย่างเมื่อคืนคุณแม่สัมภาษณ์น้องคนนึง
ใช่ไหมคะตอนกลางวันคุณแม่ก็สัมภาษณ์น้องคนนึง
เป็นไม่ได้ครับได้ไหมครับว่าไหนพี่มดกับพี่หนุ่มก็อยู่รายการนี้รายการเดียว
แล้วก็ทำรายการตรงนี้ร่วมกันไปเลย

ไม่ฉันต้องไปฝึกความอมหิตก่อนไง

ใช่ไงเจ็ดร้อยห้าสิบหกรายนะครับ
ก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่คุณผู้ชมครับ
แล้วก็ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะฮะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด รายครับ

ล่าสุดเนี่ยนะ สองร้อยสามสิบสามราย นะครับนี่คือล่าสุดที่หายไปนะ
ยอดรวมผู้ป่วยหายแล้วทั้งหมดเลยนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอโทษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรวมสะสมทั้งหมดนี่นะฮะเจ็ดสิบหกรายนะครับ
ก็สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะครับก็แบ่งเป็นนะฮะหนึ่งก็คือจากระบบเฝ้าระวัง
แล้วก็ระบบบริการ ยี่สิบสอง รายนะครับ
แล้วก็ยังมีค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ราย
แล้วก็ยังมีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับแล้วก็เข้าสถานที่กักกันโรคอยู่สิบรายที่ไปเจอเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ
ต่อมาในโลกออนไลน์นะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
ภาพที่เขาบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์ในวันที่ สิบหก มกราคม
ลองดูนะ เดี๋ยวนี้ก่อนนะ อะเราก็ต้องรอน้ำก่อนนะอะเนี่ยนะ อืม เนี่ยนะฮะ
คืออันนี้เป็นเชื่อว่าน่าเป็นเหตุการณ์ในงานปาร์ตี้ของวันที่สิบหก
ที่ในครั้งนั้นเนี่ยก็คือมีผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะครับ

ก็คือมันอย่างที่คุณหนุ่มเคยอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นสองงาน

งานของมะตูมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งงาน
แต่ปรากฏว่าอีกหนึ่งงานอันนี้คือวันที่สิบหก
ที่คนกำลังพูดถึงกันวันนี้ที่เหมือนกับบอกเฮ้ยคดีจะพลิกหรือเปล่า
มีเจ้าของวันเกิดมีพนักงานขายคอนโด

ซึ่งคุณหนุ่มเคยอธิบายไปแล้วว่า

แล้วก็มาแพร่เชื้อให้กับน้องของตัวเอง
น้องของตัวเองก็ไปงานวันที่สิบหกนี้

นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็ที่คนกำลังจะดูว่า

แล้ววันนี้มีใครแล้วบ้างที่ติดเชื้อโควิด
ซึ่งรู้สึกจากงานนี้โอเคเรารู้อยู่อย่างหนึ่งคือ

ซึ่งบางคนบอกอะแกรมมี่ไปเกี่ยวอะไรกับงานมะตูม
ไม่เกี่ยวก็ถึงบอกว่าพีอาร์แกรมมี่คือติดมาจากงานนี้
ไม่ใช่เกี่ยวกับมะตูมแล้วก็มะตูมไม่ได้รู้จักกับพีอาร์แกมมี่ด้วย
สไตลิตก็ติดมาจากงานนี้แต่

ก็คือคนที่เป็นไปงานมะตูม
เอามาแพร่เชื้อให้กับน้องตัวเอง
แล้วน้องตัวเองก็เดินทางมาที่งานงานนี้
นะฮะวันนี้ก็มีคนพูดถึงงานนี้กันเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเป็นกระแสวิภาพวิจารณ์กันเยอะเหมือนกันว่า

นะฮะก็เมื่อวานคุณพระดำก็มีโอกาส
ได้คุยกับทางน้องโอ๊ต
นะครับอะเชิญคุณพระดำครับ
เอาอีหนุ่ม สัมภาษณ์ไปตอนเที่ยงแล้วจะโยนให้ฉันทำไมโยนมาให้
เพราะว่าไทม์ไลน์ของน้องที่เขาที่ไม่ได้พูดกับฉันในวันที่สิบสอง
ซึ่งวันนี้คุณเปล่ากิ่งการก็ได้มี
เอาผลมาให้ดูแล้วว่าเขาเป็นลบ หนุ่ม

บทจะจบจบแบบแล้วโยนมาอย่างนี้
สคริปต์ฉันเตรียมเตรียมเตรียมเท่าเรื่องลุงพลป่วยหรือยังไง
อันนี้คือไม่ใช่อันนี้คืออยากให้คุณเล่าเพราะว่า
มึงสัมภาษณ์ของฉันมันสัมภาษณ์แต่ไทม์ไลน์น้องเขาผิด
อ้าวของเธอแบบทุกพูดอ่านมันเป็นคิวของคุณ
วันนี้ก็พอดีเมื่อคืนนี้คุณมดดำเขาสัมภาษณ์ไป
คุณมดดำอีกแล้วตัวเองไม่ได้ติดเนอะ

เมื่อคืนคุณมดดำสัมภาษณ์ก่อนเอาอย่างนี้ละกัน
ภาษณ์ไปนะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับทางน้องเขา

เขาก็จะบอกข้อมูลต่างนานาหรือซักข้อมูลต่างนานา

ก็จะส่งไบโนเวลอันเนี้ยมาให้กับทางเอ่อ

ก็ต้องไปดูว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่น้องพูดจริง

มันมาอยู่ตรงไหนมันหายไปได้ยังไงนะครับปรากฏว่าวันนี้สิ่ง
ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้คุณพระดำมีการสัมภาษณ์ไปน้อง
ก็บอกว่าน้องเนี่ยไปที่นั่นเนี่ยตอนสามทุ่มนะไปที่
งานไปที่บัญทรีในตอนสามทุ่มนะครับ
แล้วก็อ่าวันที่เก้านะฮะวันที่แปดน้องบอกว่าน้อง
ไปที่คอนโดนะครับก่อนเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มกว่านะครับ
เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ นะครับหลังจากนั้นวันที่เก้าเนี่ยไปหาเพื่อน
เพื่อนเนี่ยชื่อว่าปีโป้ ถูกไหมฮะคุยกับคุณมดดำบอกว่าไป
เนี่ยตอนประมาณสามทุ่มกว่า สามทุ่มครึ่งตอนไหนมาพูด
ตอนห้าทุ่ม อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็บอกว่าพอมาพูด
ผมอีกวันหนึ่งน้องก็บอกว่าไปเรียบเรียงมาใหม่ละ เออ ค่ะ
แล้วก็ไปถามเพื่อนไปแล้วเพื่อนบอกว่าไม่ใช่มาตอนห้าทุ่ม
กว่า อืมนะฮะอันนี้คือหนึ่งละแล้วก็มีการถามถึงเอ่อ อืม
เรื่องราวที่ว่าไปถึงเนี่ยงานเลี้ยงเลิกไปหรือยังเขา
บอกว่าน่าจะเลิกไปแล้วเพราะเขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้
เห็นแต่ตอนที่เข้าไปเนี่ยก็คือเห็นแค่เพื่อนของเขาคนเดียว
ชื่อว่าปีโป้ ถามว่าคุณน่าจะติดเชื้อมาจากใครก็
บอกว่าน่าจะติดมาจากปีโป้อ่าเพราะว่าในกลุ่มของมะตูมทั้งหมด
ที่เจอเนี่ยเขาเจอมะตูมวันที่แปดตอนกลาง
คืนแล้วก็มาเจอปีโป้เนี่ยวันที่เก้าแต่ยืนยันว่าไม่ได้วันที่เก้า
ขึ้นไปในงานอืมเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปีโป้เนี่ย
แหละที่รับเชื้อจากข้างบน แล้วลงมาเจอเขา แล้วก็เอามา
ติดเขา อันนี้นะอ่าเข้าใจใช่ไหมฮะอ่าแต่ทีเนี้ยผมก็มี
การพูดคุยกลับไปว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราจะไปไล่
กันดูดีๆเนี่ยคือถ้าเรารู้กันอ่าเราถ้าจำได้ผมเคย
พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีตัวละครอีกตัวหนึ่งชื่อว่า
จอจานอ่าคุณจอแล้วกันคุณก็รู้นะคุณจอ คุณยิ้ม ไม่รู้
คุณตบปากนะคุณยิ้มนะ หนุ่มสร้างศัตรูไม่พอเนาะ มันไม่สร้าง
สตูมันต้องไล่ให้ถูก มันต้องไล่ให้มันถูกที่มาที่
ไป ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นการคาดเคลื่อนกัน เพราะอะบอกว่าเป็น เกิดการคาด
คุณจอเนี่ยเป็นคนเป็นคนคนหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้
เคยไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ ค่ะ
เสร็จแล้วกลับมาพอกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาร่วม
งานนี้วันที่เก้า แล้วก็เป็นคนที่คนแรกเลยที่ ค่ะ
ไปตรวจแล้วเจอว่าตัวเองเนี่ย เป็นโควิด ติดโควิด ตั้งแต่
วันที่เท่าไหร่อะ ในอ่าที่ที่ตรวจเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวัน
ที่ สิบกว่าป่ะ สิบต้นๆเลย เจ็ดสิบแปดหรืออะไรเงี้ยสิบเจ็ดสิบแปดอะไรประมาณอย่างเงี้ย เขาเชื่อว่า เป็นคนแรกที่ติด
โทรศัพท์ก็เลยเป็นเพื่อนเพื่อนคุณมะตูมคนอื่นๆเนี่ยโทรศัพท์

วันรุ่งขึ้นตอนประมาณหกโมงเย็น

วันที่พี่หนุ่มบอกทางทีวีออกทีวีออกใช่ไหมคะ

ที่บอกมดดำมาแล้วมดดำก็บอกทางนี้ไปเลย
ใช่ไหมว่ามะตูมติดนั่นคือวันวันพุธ

ทีนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าตอนนี้

ที่เขาพยายามบอกว่าไทม์ไลน์ของเขาเนี่ยคือมาจาก

แล้วก็น่าจะมา แพร่เชื้อถูกไหมฮะ ที่งาน
ทีนี้อะเราลองไปคิดกันดู

ถ้าปีโป้ติดมาจากจอจานที่อยู่ข้างบน

ทางอ้อมคืออะไรสมมุติว่าในวันเดียวกันเลยนะ

มดดำนะ อยู่ข้างบน

มดดำเนี่ยเพิ่งติดโควิดมายังไม่ได้ฟักเชื้อ
ยังไม่สามารถที่จะพูดแล้วเชื้อมันขึ้นมาที่จมูกหรือที่คอ

ยังเดี๋ยวก่อนนะเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออ่า

ถ้าจะมาติดผมได้เนี่ยผมอยู่ข้างล่างถูกไหมคุณมดดำไปรับเชื้อข้างบนมาเดี๋ยวนั้นเลยนะไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยลงมาเนี่ย
คือคนที่ติดต้องจามไอสัมผัสหรือน้ำลายกระเด็นใส่เสื้อคุณแล้วผมก็ไปจับเสื้อคุณแล้วก็มาขยี้ตามาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เข้าได้มันคือทางอ้อม ทางอ้อม
มันคือทางอ้อมแต่มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่ามันน้อยโอกาสมันน้อยมาก
เท่าที่ผมเองก็ไปคุยกับคุณหมอในหลายๆท่านมานะก็น้อยมาก
ก็ต้องย้อนกลับไปถามทาง ปีโป้

เป็นไปได้ว่าอาจจะติดจากปีโป้แต่ปีโป้ต้องเป็นมาก่อนแล้ว
หรือเป็นไปได้ว่าปีโป้อาจจะขึ้นไปข้างบนแล้วไปรับเชื้อลงมาติดตามเสื้อผ้า
แล้วน้องน้องข้าวโอ๊ตเนี่ยอาจจะไปสัมผัสอะไรมาแล้วมาขยี้ตา

หรือน้องโกหก น้องอาจจะขึ้นไปข้างบนด้วยหรือเปล่า
เมื่อวานที่ที่น้อง พูดเขา บอกว่าเขาเจอ ปีโป้ที่ห้องป่ะ อ่า น้องบอกไม่ได้ไป

ใช่ อีกกรณีหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดกับปีโป้ เขาอาจจะต้องไปเจอจอจานข้างบน
ตัวละคร แรกเลยคน นั้น แต่น้องก็ยืนยันว่า น้องก็ยืนยันว่าไม่ใช่
ผมไม่ได้ขึ้นไปแน่นอนผมอยู่แค่ห้องนั้น ค่ะ

คิดเล่นนะอันนี้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะ
สมมุติว่าถ้าคนที่เป็นโควิดมาคนแรก
ไม่ใช่จอจานและไม่ใช่ปีโป้

ซึ่งตัวของ น้องเขาโอ๊ตเองเนี่ย

แปด อ๋อตั้งแต่วันแรกที่ แล้วก็วันที่
เก้า คนคนนั้นก็มาอยู่ในงาน

คือมันเขาเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่อยู่ใน
ที่ติดกัน ไม่ เออติดกัน

คนที่ติดจากงานวันเกิดมะตูมจริงตอนนี้กี่คน

โอเคละปีโป้จอจาน

ปีโป้ที่ตอนแรกคนคิดว่าเป็นดาราเนอะ

ปรากฏปีโป้ตามที่เด็กคนนั้นพูด
ว่าไม่ได้ขึ้นไปงานปาร์ตี้ปาร์ตี้เลิกตอนแรก

เพราะงานดาดฟ้ามันเลิกแล้วตั้งแต่สามทุ่มกว่าก็เป็นไปได้

ทุ่มเขาก็ต้องปิดไม่เกินสามทุ่มครึ่ง
อันนี้คือถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้กรทมกำลังเช็คกล้องวงจรปิด

อ่า ทีนี้ อีกกรณีหนึ่งก็คือตัวน้องเนี่ยในมุมของไทม์ไลน์ ค่ะ ใช่ไหม
ตอนแรกเขาบอกคุณมดดำบอกว่าวันที่สิบสองเขามีอาการไม่สบาย

ว่าพอมาพูดกับผมเนี่ย ก็มีการซักถามกัน
ตัวน้องบอกว่าวันที่สองตัวน้องเองเนี่ยไปเล่นมิวสิกวิดีโอของน้องเปล่า
ก็จะคนละแบบกับที่พี่พูดกับพี่มดดำเมื่อคืนก่อน
เพราะเมื่อคืนเขาบอกว่าในช่วงหลังจากที่งานวันเกิดวันนั้นแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเริ่มมีอาการเขาก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย

แต่วันนี้เมื่อกลางวันคุยกับพี่ บอกว่าสิบสองไป

คือแต่ตัวของเขาเองเขาก็บอกนะในรายการบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยได้มีโอกาสบอกกับทาง ออกไทม์ไลน์กับทางโรงพยาบาล

เขาบอกวันที่สิบสองเขายืนยันว่าเขาไปทำงานมาด้วยเหมือนกัน
แต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ลง
ในไทม์ไลน์นั้นโอเคนั้นเราเข้าใจได้หนึ่งมุมนะ

เมื่อคืนเราฟังอยู่นะเราก็จะแอบงงเบา
แต่ก็ตอนจบรายการเขาโทรมาบอกพี่ครับผมตกไทม์ไลน์ไปอันหนึ่ง
บอกผิด เขาโทรกลับมาอันนี้นางโทรกลับมาอยู่
บอกว่าไง นางบอกพี่ครับผมจะพูดยังไงครับว่า

แล้วนางบอกว่าหลุดวันที่สิบสอง
นางเลยไปให้สัมภาษณ์ที่คุยแซ่บโชว์อีกรอบนึงไง

เขาอาจจะไม่เคยให้สัมภาษณ์แบบนี้

งงเขาเป็นคนพูดวกไปวนมาจับต้นชนปลายไม่ถูก

แต่ว่ารายการพี่มดเขาก็ทำน้องดูอยู่
แต่สุดท้ายคือนางก็ร้องห่มร้องไห้ฟังไม่รู้เรื่องไงคุณแม่

ก็จะมีที่ผมส่งมาให้คุณ
บอกว่าตัวตัวน้องน้องน้องข้าวโอ๊ตเนี่ยนะฮะก็คือคือทาง พี อาร์ เนี่ยส่งมาแล้วก็ประมาณบอกว่า
ตัวน้องเนี่ยมีไปหาหมอ
แล้วหมอก็บอกว่ามีเชื้อโควิดอยู่ในร่างกายน้องห้า
ใช่ที่รถเมย์ถามว่าปกติอย่างเวลาเราไปเช็คอะ
ถ้าติดหรือไม่ติดหมอจะบอกเลยไงว่าติดไม่ติด
โอ๊ตเดินทางไปพบแพทย์

แพทย์แจ้งว่าโอ๊ตมีเชื้อโควิด สิบเก้า ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์

เพื่อรอผลให้แน่ชัดวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ว่าหายหรือว่าเป็นโควิดกันแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ส่งข่าวอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับโควิดที่ดีว่าคำว่าโควิดห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่มี
มันไม่มีอยู่ในโลก คือติดแต่คือติด คือบวกมึงเป็น ลบมึงไม่เป็น ไม่มี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีร้อยกับไม่มีร้อย ก็คือติด ก็เป็นโควิดก็คือติด ติดบวกก็คือบวก อืม อ่า
มันยิ่งงงกันไปกันใหญ่ เชื่อไหมเมื่อคืนนี้ ผมถึงขั้นต้องโทร ใช่
หาพี่หมอเหรอคุณหมอแบบต้องถามสามคนอะแบบเป็นสัตว์อาจารย์
หมดเลยนะว่าไอ้โควิดนี่มันมีแบบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอ
ผมก็ไม่เคยได้ยินนะผมก็เลยจะโทรมาถามอาจารย์
ณวันนี้คือเปากิ่งการก็ได้ไลฟ์นะฮะเปากิ่งการได้ออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
ชี้แจงเรื่องวันถ่าย เอ็ม วี คือวันที่ สิบสอง สิบสอง มกราคมที่น้องบอกอะ ค่ะ
ไลน์เนี่ยอาจจะตกหล่นไปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขานำผลตรวจโควิดมาให้ทุกคนดู
รวมถึงไล่ไทม์ไลน์เพื่อความชัดเจนและก็ความสบายใจของทุกๆคนโดยเธอเผยว่าได้ถ่าย เอ็ม วี เพลงแรงพุงเหรอฮะ
แรงพุง ก็คือแปล ว่าพุ่ง แรงพุงนะฮะตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมจนถึงวันที่วันนี้ยี่สิบแปดมกราคม
คนดังติดโควิดเนี่ยเธอก็ได้เดินทางไปตรวจทันทีที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับ
ผลออกมาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ว่าเป็นลบไม่ได้ติดโควิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการให้ทุกคนลงทะเบียนใส่แมส
มีเจลแอลกอฮอลล้างมือเครื่องวัดอุณหภูมิ
ส่วนห้องแต่งตัวของเธอเนี่ยก็ได้แยกออกมาออกศิลปินส่วนใหญ่เขาจะแยกออกมาอยู่แล้วนะฮะ
จะแยกออกมาเป็นส่วนตัวมีช่างหนึ่งคนช่างผมหนึ่งคนโดยส่วนตัวของเธอ
โดยรวมเธอแล้วเนี่ยเป็นสามคน
แต่เพราะฉะนั้นทั้งกองนี้ก็ต้องเริ่มไปเช็คกันใหม่เหมือนกันนะฮะ

ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการเว้นระยะห่างไม่ได้ใกล้ชิดแน่นอน

อันนั้นเขาใส่อันนั้นน่าจะเป็นนักแสดงที่มา
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ตอนที่ร่วมถ่ายกับข้าวโอ๊ตเนี่ย

ได้แยกถ่ายกับพระเอกแล้วก็เพื่อนพระเอกไปอีกหนึ่งคน
ก่อนจะมาถ่ายร่วมซีนกับเธอเป็นซีนปาร์ตี้

ซึ่งเปล่าได้ถ่ายกับข้าวโอ๊ตแค่ซีนเดียว

เพราะไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ
แต่รู้จักกับแฟนของเขาโอ๊ตเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น

แล้วก็บอกว่าถึงแม้ว่าเธอจะตรวจพบเชื้อ

ก็เลยจะขอกักตัวสิบสี่วันนะฮะ

อันนี้ก็เป็นอย่างนี้
ก็นั่นแหละก็เป็นเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียว

คงจะมีเรื่องของการดำเนินคดีในหลายๆภาคส่วนเลย
ซึ่งวันนี้คุณอนุทินก็ออกมาพูดแล้วคุณอนุทินก็บอกว่ากทมเนี่ยต้องพิจารณาแล้วนะต้องพิจารณาว่าเออไอ้เคสปาร์ตี้มะตูมเนี่ยเป็นยังไงต้องไล่เลียงให้ถูกหาคนทำผิดมาเพราะว่า
ถ้าคุณไม่พิจารณาเนี่ยมันเหมือนกับการละเว้นโดยมิชอบ
ค่ะ คือเมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับทางคุณอนุทินนี่แหละ
แกก็บอกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยต้องไปไล่ทั้งหมด

คือต้องดูทั้งหมดเลยว่าหนึ่ง งานงานเลี้ยงเนี่ยเกินสามทุ่มหรือเปล่า อืม
ในงานเลี้ยงเนี่ยมีแอลกอฮอล์ที่บริการหรือเปล่าเสิร์ฟหรือเปล่า
ถ้ามี โดนหมด ทั้งโรงแรมนะทั้งตัวคนจัดงาน อืม
คนที่อยู่ในร่วมงานนั้นโดนหมด
แล้วก็เรื่องของการปกปิดไทม์ไลน์ต่างๆนานาเนี่ยก็มีความผิดด้วยนะ

คนไหนคนนึงเนี่ยปกปิดไทม์ไลน์อย่างนี้

จากเหตุการณ์นี้มานี่มาคนนี้คนนี้ใครเป็นอะไรอย่างนี้ จริง
ถ้าเกิดว่าถ้าไทม์ไลน์ที่ถูกต้องสามารถไล่ได้เลย
แต่ถ้าเกิดในเมื่อไปถามทุกคนแล้วทุกคนก็
เนี่ยเอางี้ดีกว่าสมมุติอย่างผมไล่แบบเนี้ยอ่าโอเค
อยู่ในพื้นที่เสี่ยงไหมคุณมีโอกาสมีอาการมีอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณเป็นโควิดก่อนไหมถึงเอามาติดเขาถ้าไม่ใช่
แล้วลงมาข้างล่างเจอเฮ้ยกอดกันไว้ไงเพื่อน

มีทางอ้อมแต่โอกาสน้อยไหม
ก็ต้องย้อนกลับไปสายว่าตกลงโอ๊ต
ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าไปเจอกับคนอื่นหรือเปล่า
ถ้าโอ๊ตบอกว่าไม่ใช่ก็ต้องย้อนกลับมาดูใหม่ว่า

วันที่แปดอะขอโทษนะไม่ได้นู่นนั่นนะไม่ไม่
ว่านั้นวันที่แปดไปเจอมะตูมมา

หรือมะตูมอาจจะรับเชื้อมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
มันก็ต้องมีการไปไล่ไทม์ไลน์กันต่างนานาไง
มันถึงจะมีการแสดงออก ชัดเจนออกมาแล้วมีการไล่กันได้ว่า ใช่
สายไหนไปทางสายไหนสายไหนไปโยงไปสายไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วข้อมูลของไทม์ไลน์ต่างนานามันก็จะถูกถอดออกมาทั้งหมดเลย
โกหกเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าโกหกแล้วมันจะไม่สามารถดึงข้อมูลออกมาได้นะ
เพราะอย่างนี้มันมีการคเนกันได้ก่อนหน้านั้นเลยว่า
เฮ้ยใช่เหรอแล้วคุณไปอยู่กับคนที่สัมผัสเสี่ยงต่ำ
แล้วอยู่ดีคุณติดมาเนี่ยโอ้โหมันแบบน้อยมากนะ

ใช่มันมีข้อสงสัยเยอะพอมันเป็นแบบนี้
เพราะอย่างแบบที่เมื่อวานน้องเขาบอกว่าเขาอยู่กับแฟนกับพี่
แต่แฟนกับพี่ไม่ติดเนี่ยทั้งที่อยู่คอนโด
สมมุติแฟนกับพี่ไม่ติดแต่ว่าแฟนกับพี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอาจจะไม่ใช่กลุ่มนั้น
ก็ต้องไปหากลุ่มอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบนั้นก็ต้อง
แล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกคนนึงที่เมื่อวานเราเราพูดกันไป
มันมีสามคนที่ไทม์ไลน์หายไปอันนี้ยังไม่ อันนี้รอนิดนึง
อันนี้รอนิดนึงความชัดเจนเพราะว่า

ล่าสุดเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย
เอ่อ ทางกทมเขาได้มีการ
ไปไล่เช็คใหม่ไหม อ่า ลงไทม์ไลน์ให้ใหม่ ไปตัดตั้งแต่วันที่สิบห้า
คือตอนแรกออกมาเนี่ยคือไปวันที่เก้าเนี่ยไปงาน ถูกไหม อ่า
แต่ไทม์ไลน์ที่ออกมาใหม่เนี่ยเท่าที่ได้มาเนี่ย
คือรู้สึกจะเป็นวันที่สิบห้าหรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาน่าจะนะใช้คำว่านี้น่าจะเป็นแบบนี้คือ
เขาไม่ได้ไปในงานนั้นแต่เพื่อนก็ไปในงานนั้นอืม
แล้วคนในงานนั้นเอาออกมาติดเขาข้างนอกในวันที่
อ๋อเพราะมันหลังจากนั้นออกมาอีก ต้องไปไล่กันใหม่สำหรับเจ้าหน้าที่ภาครัฐตรงนี้
คนก็เลยบอกว่าถ้าเกิดสมมุติไล่เส้นแรกผิดอะ
เส้นสองเส้นสามก็จะผิดตามถูกไหม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้เนี่ยไปได้รับเชื้อมาในวันที่เก้า
แต่พอเขาออกมาชี้แจงบอกว่าไม่ใช่
เขาได้รับเชื้อมาต่อจากคนที่อยู่ในงานนั้นต่างหาก

มันก็เลยเป็นประเด็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครคือคนที่ส่งข้อมูลมาให้กรทม มันต้องไปนั่งมานั่งไล่ไล่กันเลยอะ ค่ะ
เพราะมันมีมันมีตั้งแต่มีตั้งแต่นู่นเนี่ย

ไล่ลงมาที่ทางกรมควบคุมโรค

ไปอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อวานเราก็รอลิงก์อยู่
คนรอลุงพล นะครับวันนี้นายชัยพลวิพาหรือลุงพลพร้อมด้วยนายสมเกียจโรจนะวรกมล
ทนายความแถลงข่าวชี้แจงกรณีการสร้างพญานาคก่อน
พญานาคปรากฏว่ากรณีการสร้างพญานาคที่มีคนไปเช่า

แล้วก็ทำผิดตามพรบป่าไม้สงวนรวมสามข้อหา
ความผิดสองพรบที่เกี่ยวข้องกับการบุกลุกป่าพรบมา

ห้ามไม่ให้ผู้ใดก่อสร้างนะครับหรือเผาป่า
หรือกระทำการใดอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้าไปยึดหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น
เว้นแต่การกระทำในเขตที่ได้จำแนกไว้เนี่ย
เป็นประเภทเกษตรกรรม อันนี้ถ้าไม่ปลูกเกษตรกรรมน่าจะได้ รัฐมนตรีได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะฮะหรือได้ใบรับใบอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยผู้ใดมาตรา
สิบห้าเขียนอย่างนี้ผู้ใดครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางโดยฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติแห่งมาตราก่อนให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าบุคคลนั้นเป็นผู้แผ้วถางป่าตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่
โดยใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์แล้วก็ทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนด้วย
ปรากฏว่าวันนี้นายสมเกียจเปิดเผยว่า

ทำแค่คดีลุกพื้นที่ป่าสงวนแล้วก็พรบป่าไม้
และขอให้สังคมอย่าตัดสินลุงพลว่าเป็นคนผิดนะตอน
คนจะตัดสินคือศาล

ตอนนี้ขอเวลารวบรวมหลักฐานก่อน
ขณะที่ลุงพลเขาก็ตอบของเขาแบบชาวบ้านเขาบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นชาวบ้านเอาตรงมารู้เรื่องกฎหมายไหม
เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายขอให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการ
แต่รู้ว่าพื้นที่นี้เป็นป่าสงวนแล้วก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์เขารู้ไหมเขารู้
ก็จะขอสู้ในชั้นศาลซึ่งการสร้างพญานาคเนี่ยไม่ได้สร้างเพื่ออยู่อาศัย
แต่สร้างเพื่อมากราบไหว้ตามศรัทธา
ส่วนเรื่องเงินนะครับที่ทำไปก่อนหน้านี้จำนวนหกแสนบาท

แต่วันนี้รู้สึกคุณอัจฉริยะ

มันสะพัดกว่าสิบล้านบาท

น่าจะมีเงินมากกว่าสิบล้าน

ลุงพลเองเนี่ยก็พูดทำให้หลายคนก็ตกใจ

เพราะว่ายังไงมันเงินที่เขาให้มา
คือเขาให้เรา เพื่อความศรัทธาในการที่เขาจะไปสร้าง ตั้งใจ
แต่พอหนุ่มเวลามีปัญหาคุณบอกว่าไม่เสียดายเนี่ย
ลุงต้องกลับไปอะเดี๋ยวฟังเสียง ลุงก่อน ฟังเสียงหน่อยเอามา
ที่บริจาคมาสร้างพญานาค

สมมุติสมมุติถ้าหากว่าไม่ได้สร้าง

โดยหลักการโดยหลักการ
ถ้าไม่ทำตามวัตถุประสงค์ก็ต้องคืนโดยหลักการ
แต่ถ้าผู้ที่บริจาคยินดีมอบให้
ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลนะครับ
เพราะลุงพลตอนที่เปิดรับบริจาคผมก็ดูข่าวอยู่เหมือนกันว่าจะมา
ก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเหลือแล้วจะจัดสรรไปอย่างไร
สมมุติว่าตัวพี่นักข่าวเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ให้เงินมา

นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเขาทำไปแล้ว
แต่เมื่อทำไปแล้วอาจจะบกพร่อง

จนกระทั่งมีเรื่องเมื่อวานนี้มาเนี่ยนะครับ

แต่วันนี้เขาบอกว่าต้องหยุดต้องหยุดก่อสร้างแล้ว
ยังไงก็ต้องหยุดก่อสร้าง มัน ใช่ใช่
คือไม่ใช่แค่หยุดอย่างเดียวแล้วเผลอเนี่ยอาจจะต้องทุบทุบด้วย

รู้สึกชื่อชื่อนายประดิษฐ์หรือชื่ออะไรสักแต่ผมจำไม่ได้นะ

แล้ว ลุงพลเนี่ยก็ไป

พวกเกษตรกรรมต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย

เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าลุงพลก็ไปบอกว่า

เพิ่งมาให้ตอนที่แบบเป็นเรื่อง ไปให้แสนนึง

คือเป็นการซื้อขายไอ้ที่ตรงนี้เขาบอกซื้อขายไม่ได้อีก

ไม่เพราะตรงนี้เป็นป่าสงวนซื้อขายไม่ได้ ขายไม่ได้อยู่

ก็ว่าอย่างนั้นก็ว่ากันไปเดี๋ยวต้องไปรอดู

อุณหภูมิจะลดลงกรมอุตุนิยมบอกว่า

ก็ลองดูว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงหรือเปล่า

ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ประมาณ

เผื่อจะมีหนาวระลอกใหม่จะได้แบบนั้นไหม

ไปล่อนทองกันใหญ่เลย

สรุป ทีเดียว นางเอาพระ นางเอาพระเอานู่นนี่ไปโปรยนะให้ทางบ้านเราชอบไป นางทำเพื่ออะไรอะ นั่นน่ะ
บอกว่านางรู้เท่าไม่ถึงการสนุกเมื่อก่อนเป็นครูนะ
Nice Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องโอละพ่อกันเลยผ่านไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง
เรื่องกลับตลปัดกันเลยทีเดียวนะคะที่บอกว่ามีหนุ่มไปร่อนทอง

นักข่าวท้องถิ่นแจ้งยิบเลยบอกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลังนะ
ผู้ว่าทีนี้มีการสั่งสอบกันเลยทีเดียวค่ะ
จากกรณีที่นายกรพัฒน์พรของแม่หรือว่าครูหนุ่มนะคะ
ที่มีการโพสต์โชว์ทองนพคุณที่ไปร่อนมาได้เนี่ย
ในคลองชลประธานหมู่สี่อำเภอเมืองราชบุรี
อยู่หลังสนามกอล์ฟดอนแจงใกล้คอกม้า
แล้วก็นำทองที่ร่อนเนี่ยไปตรวจสอบกับทางร้านทอง
ซึ่งระบุว่าเป็นทองจริงก็ทำให้ชาวบ้านจากจังหวัดราชบุรีเอง
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนี่ต่างพากันมาร่อนทองกันเป็นจำนวนมากเลย

ล่าสุดนายกรพัฒน์เปิดเผยบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดตนกุเรื่องขึ้นมา

โดยความจริงแล้วเนี่ยทองที่นำมาโชว์เป็นทองที่เขาหามาได้จริง

เลยตัดสินใจเนี่ยกลับบ้านแล้วเอาเครื่องตรวจจับโลหะมา

จริงแล้วเนี่ยท้องที่นำมาโชว์เป็นท้องที่เขาหามาได้จริงในคลองชนประธานดอนแจง

เขาก็มีการนำรูปเนี่ยไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็ปรากฏว่าเป็นข่าว
ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหลายคนแห่ไปร่อนทองที่คลองชลประทาน
ส่วนกรณีที่ชาวบ้านเจอพระเครื่องในคลองนั้นเนี่ยตัวเองก็ยอมรับบอกว่าเป็นคน
ใช่ค่ะเอาพระกับเหรียญเก่าเนี่ยไปโยนเอาไว้ในคลองเอง
ต่อมาก็มีนักข่าวช่องหนึ่งอะเขาติดต่อให้ไปออกทีวีแล้วก็บอกให้ตนเนี่ยสร้าง
เรื่องราวโกหกแต่สุดท้ายเนี่ยถูกนักข่าวโกงค่าตัวไปหนึ่งหมื่นบาท
โอ๊ย ตายนักข่าวสร้างเรื่อง ก็เลย ตัดสินใจ เขาบอกว่าเขาก็เลยตัดสินใจออกมายอมรับความจริง
ด้านสื่อมวลชนที่ถูกพาดพิงค่ะเขาก็มีการออกมาชี้แจงบอกว่าได้รับ
มอบหมายจากทางกองบรรณาธิการของช่องจากนั้นเนี่ยก็พยายามตามหาตัว
ของครูหนุ่มจนพบเฟซบุ๊กแล้วก็มีการติดต่อไปทางข้อความโดยขอให้มาที่
จุดพบทองค่ะ โดยนายกรพัฒน์ก็ตอบตกลง พอเจอกันนี่ก็ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวต
ต่างๆแต่ข่าวที่ปรากฏออกไปกลายเป็นตนจัดฉากแล้วก็สั่งให้สร้างเรื่อง
ซึ่งไม่เป็นความจริง เออส่วนประเด็นเรื่องของโกงค่าตัวไป อ่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
หมื่น บาทนั้นเนี่ยตนได้รับประสานจากทีมข่าวช่องทีวีช่องหนึ่งว่าอยาก
ให้ชาวบ้านเนี่ยมาออกรายการที่สถานี ซึ่งนายกรพัฒน์ก็ตอบตกลง โดยทางรายการ
นั้นแจ้งว่าจะหารถตู้มารับผ่านไปสิบนาทีค่ะรายการโทรมาแจ้งว่าให้ตนเนี่ย
ขับรถพาขึ้นไปแล้วก็จะจ่ายค่าเช่ารถตู้เนี่ยให้ ตลอดทางเนี่ยก็จ่ายค่าทาง
ด่วนไปสี่จุดรวมแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทก่อนถ่ายรายการทีมงานก็ให้แจ้งบอกว่าจะ
ให้ค่ารถสามพันบาท ส่วนค่าตัวก็มีการโอนเข้าบัญชีนายกรพัฒน์โดยตรง ต่อมา
กรพัฒน์ก็โทรมาอีกบอกว่าจะขอสารภาพทุกอย่างเลย ตนจึงได้ประสานกับ
ทางอำเภอว่านายกรพัฒน์ขอสารภาพแล้วก็นัดนายอำเภอว่าจะไปพร้อมกับ
นายกรพัฒน์เลยเพื่อที่จะได้แบบว่าสารภาพกันโดยมีทางหน่วยงานของรัฐนั้น
เป็นพยานจากนั้นเนี่ยก็พยายามโทรหาแต่ก็ไม่มีการรับสายค่ะก่อนจะมาทราบ
ข่าวจากสื่อว่านายกรพัฒน์ให้ข่าวว่ามีนักข่าวอยู่เบื้องหลัง อย่างไรก็ตาม
อ่าแต่ว่าเท่าที่ผมฟังมาวันนี้เนี่ย รู้สึกว่าเอ่อมีเพื่อนของของของคุณหนุ่มคนนี้ เขาออกมาบอกบอกว่า ค่ะ ค่ะ อืม
คนนี้เขาเหมือนกับเหมือนสติเหมือนกับคิดอะไรแปลกอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ปกติเอออะไรแบบนั้นแหละแต่หนูมีข้อสงสัยข้อหนึ่ง
สมมุติว่าเขาเอาพวกนี้ไปโปรยไปทองแล้วเราแล้วเราเนี่ยไปเจอถูกไหมคะ

คนเขาก็เก็บกันไปไหมนั่น เขาเก็บเขาก็กลัวกันไง
ตอนแรกเขาก็ออกข่าวบอกกลัวว่าถ้าเกิดว่าทางการมาแล้วจะกลายเป็นตกเป็นสมบัติของแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย อืม
ทำไมก็คือสร้างข่าวขึ้นมาเนี่ยกำลังถามเขาอยู่ด้วย
สรุปสร้างข่าวขึ้นมาอยู่แล้วสร้างเพื่ออะไรเอาหมื่นนึงเนี่ยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แต่ว่าคือคือทางนักข่าวบอกมันไม่เกี่ยวกับเขา งง
นั่นน่ะเกี่ยวคนนี้เออแล้วตอนหลังวันนี้ที่ผมฟังสัมภาษณ์ของเขา

เขายอมรับเพราะว่าที่เขาทำไปอะเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเอ่อ
ก็อยากจะให้แบบเหมือนคนได้มีรายได้หรือแบบให้แบบมีอะไรทำอะไรประมาณอย่างนั้นอะเขา
แบบเนี้ย เนี่ยนะ งงมากทีเดียว

วันนี้เนี่ยนะครับมีเหตุเกิดขึ้นที่สุราธานี
นะครับก็มีร้านสะดวกซื้อนะครับ

ปรากฏผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างเขาก็อยู่ในร้าน
ปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินด้อมมองอยู่หน้าร้าน

แล้วบอกว่าขอโทษนะฮะ

ปุ๊บเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาตะโกน บอกว่าผู้หญิงนี่บอกว่า เฮ้ยมันล็อกประตู

เสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้เขาเดินออกไปนะ อ่า

พอเห็นว่ามีตำรวจผู้ชายคนนี้ก็จะเดินกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปล็อกคอผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ จับทุ่มลงกับพื้นแล้วก็ขึ้นคล่อมหวังจะข่มขืน
แต่บังเอิญว่าโชคดีก่อนหน้านี้ผู้หญิงที่เขาเห็นผู้ชายคนนี้

เขาเลยโทรศัพท์ไปบอกแฟนเขาไว้ก่อนแล้วว่า

ในระหว่างที่ไอ้นี่ค่อมผู้หญิงไว้
ผัวเข้ามาพอดี เขาโดดถีบซะกระเด็นเลยอืม

นี่นี่นี่ เห็นไหมล่ะ โอ้ยตายตายตาย ดีที่แฟนเขามาช่วย
เนี่ยนะก็ ตามนี้เลย โอ้ตาย
สุดท้ายแล้วตำรวจรวบไปเรียบร้อยตอนนี้

เขาเปิดกันทุกช่องไปแล้ว อืม
เหตุการณ์อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงแบบนี้

แบบนี้จะเตือนภัยว่ามีวิธีการอะไร

อืม เออ เมื่อกี้เห็นช็อตเมื่อกี้ถึงรู้แล้วว่า

ภาพข่าวมันมันตื่นเต้นแล้วมันสมจริงมากกว่านะ

คือตามกฎของกสทชเขาไม่ให้ลูป

หลายครั้งไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องความรุนแรง อืม

หนึ่งนาทีพี่เมย์ อืมนี่ไงเห็นไหม อืม น่ากลัว

ถ่ายคลิปอ๋อถ่ายคลิปเลยอ๋ออ๋อถ้าเป็นคุณแม่ยกกล้องถ่ายสิ

ค่ะ อืมเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ไปดูกรณีของคุณกะละแม ออกหมายเรียกรอบสอง กะละแมโผล่รัฐสภา พัชรศรีเบญจมาศของเรา
เลื่อนนัดชี้แจงโฆษณาเกินจริง จากกรณีนะครับที่กองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ได้มีการเรียกทางคุณกะละแมพัชรศรีเข้าไปชี้แจงนะฮะเกี่ยวกับกรณีที่โฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตและโฆษณาสรรพคุณอาหารอันเป็นเท็จ
หลอกลวงให้หลงเชื่อโดยไม่สมควรตามความผิดพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมสี่สิบและมาตราสี่สิบเอ็ดตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
ติดเข้าชี้แจงกับทางคณะกรรมการที่สภา
ก็เลยยังไม่สามารถเนี่ยมาให้การได้นะครับ

จะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองในวันที่เก้ากุมภาพันธ์เวลา สิบเอ็ดโมงอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้นะครับจะออกหมายเรียกติชากันติชา
หนึ่งในบุคคลที่อยู่ในคลิปการไลฟ์ด้วย
ให้เข้ามาสอบพยานในวันที่สี่กุมภาพันธ์ต่างหาก
ต่อมานะครับคุณกะละแมซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
กล่าวภายหลังเข้าชี้แจงต่อทางคณะกรรมาธิการ
สาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า
เนื่องจากติดการชี้แจงต่อกรรมาธิการ
ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องไม่ได้รับสายโทรศัพท์ใครเลย
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เพิกเฉย

ได้มอบหมายให้ทนายความเนี่ยคอยประสานงานอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ทั้งนี้ยอมรับว่าตัวเองนั้นขาดความรอบคอบและความรู้เรื่องหลักเกณฑ์การโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทางอย.
และไม่เคยทราบมาก่อนว่าการนำความรู้ของผู้บริโภคมารีวิวต่อไม่สามารถทำได้
ซึ่งตนเองเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือกับอย.และสคบอย่างเต็มที่
ขณะที่ทางทนายนิธรแก้วโตก็คือทนายเจมส์ใช่ไหม

ซึ่งเป็นทนายความของกะละแมก็บอกว่าเรื่องหมายเรียกเนี่ยยืนยันว่าจะเป็นไปตามหมายเรียก
แต่คงไม่รอให้มีหมายเรียกครั้งที่สอง
เพราะจะเดินทางไปรับทราบข้อเก่าหาก่อนโดยได้มีการประสานเอาไว้แล้ว
อันนี้เขาก็ออกมาชี้แจงแบบนี้ ค่ะ
นะครับแต่ในมุมของงานโฆษณาเกินจริงเดี๋ยวก็ต้องไปชี้แจง

ถึงเรื่องไปถึงขนาดนั้นแล้วอะ
ใช่เพราะว่าทางเอ่อสาธารณสุขใช่ไหม เอ่อ ฮะ

ก็เลยมีการเหมือนแบบเลื่อนการแบบเข้าไปฟัง
เพราะว่าสิ่งที่คุณกะละแมไปไลฟ์ใช่ไหม

แล้วก็อะไรนะผัวเมียลูกใช่ไหม

แล้วก็ปรากฏว่าเมียกับลูก เชื้อลดลง
ใช่ป่ะเมียกับลูกเนี่ยกิน
แล้วก็ตัวผัวเนี่ยไม่ได้กิน
ก็เลยติดเชื้อ อ่าอันเนี้ย อืม
แล้วก็เนี่ยเป็นสองชั้นจ้า
คือกินเข้าไปจมูกเข้ารูปเหนียงหายปุ๊บหนี
อันนี้ก็คือเกินจริง อ่า เนี่ยนะงั้น ค่ะ
ต่อไปนี้ถ้าเป็นกินอันนี้เข้าไปสงสัยหมอศัลยกรรม
ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องมีแล้ว อืมอืมนั่นแหละ

เขาก็พูดกันว่ามันเกินจริง
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอไปดูต่อไป
ว่าจะเป็นยังไงต่อเรื่องราวของบทลงโทษ
เพราะทางกะละแมก็ออกมาบอกว่า
ตนเองอะไรนะเมื่อกี้ที่เขาบอกอะ
ขาดความรู้ในเรื่องของกฎหมายนี้
เหมือนอยากจะให้ทางออยสคบเนี่ยจัดการอบรมอะไรอย่างนี้
ก็จะยินดีที่จะได้เข้าร่วมอะไรอย่างนี้ค่ะ
กับคนหลายคนที่ยังไม่รู้ที่ทำผลิตภัณฑ์ต่างออกมา

ก่อนที่จะทำอะไรขึ้นมาผลิตภัณฑ์ออกมาใช่ไหม

ไปเดี๋ยวมาใส่ไข่กันต่อค่ะช่วงหน้าสักครู่เดียว
คุณเจี๊ยบฝากโทรมาว่าไประบำไก่ได้แล้วนะคะ
คุณคือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้นี่หรือเปล่า
ฝากผ่านเลยนะอีเจี๊ยบเรียบด่วน
ดูแล้วใครดูเนี่ยฝากบอกไปถึงอีเจี๊ยบอีไก่ตัวเหลืองนี่ด้วย

บอกให้เข้าไปดูในเพจวันกัญชัย
มีคำตอบแล้วและจะเห็นชุดสุดอลังการ
ให้เห็นเลย ไปดูในเพจของวันกัญชัย สมัยนางเล่น

เดี๋ยวมดดำต้องออกมาทำข่าวอีก